ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหมาหมู่กันหน่อย
ไม่ได้เปรียบเทียบนะว่าเป็นคนไปรุมทำร้ายคนอื่น

หมาจริงมาเป็นกลุ่มหมาตัวเป็นมาเป็นกลุ่มเป็นหมาหมู่นี่แหละนะคะ
เขาชอบออกมาไล่กัดและเลือกด้วยนะ
เด็กผู้หญิงและคนชรา
เลือกแค่นี้เท่านั้นเอง ไม่ไม่เอาคนที่สู้เขาไม่ได้เนี่ยนะคะ เอาคนที่อ่อนแอ
และชอบออกมากัดตอนกลางคืนตอนกลางคืน
ทำให้คนที่อยู่อาศัยอยู่ในซอยพิบูรสงคราม ยี่สิบ
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คือ
คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เขาทำลงไปน้องหมากลุ่มนี้
ก็คือเขาวิ่งออกมาในขณะที่ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาในซอย
และผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อพอดีเขาวิ่งออกมาเห่าก่อน
แล้วก็กัดเข้าไปที่ด้านหลังของหัวเข่าด้านซ้าย

เนี่ยค่ะแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงนะคะ
พยายามที่จะมาช่วยก็คือเอาขวดน้ำปลาไล่เข้าไป
ภาพนี้เกิดจากกล้องวงจรปิดภายในซอยพิบูลสงคราม ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
ก็มีหมาสามตัวออกมารุมกัดซึ่งผู้หญิงคนนี้พอถูกกัดแล้ว
เขาก็โพสต์ภาพรอยกัดคมเขี้ยวของเจ้าสุนัขกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านในระแวกนี้บอกว่าก่อนหน้านี้สุนัขจรจัดพวกนี้
เขาก็เคยไปไล่กัดชาวบ้านมาแล้วหลายคน
โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงและคนชรา
ชาวบ้านเองเคยรวมตัวกันไปร้องเรียนหน่วยงานภาครัฐแล้ว
แต่ว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้เลยค่ะ
มีได้เกือบสองปีแล้วนะว่ามีเหตุการณ์ที่คนเดินมาแล้วหมาวิ่งเข้ากัดเนี่ย
แล้วก็คนจ่ายตลาดและคนในซอยก็โดนกัด
ก็คือมีมีอยู่เหตุการณ์นี้อยู่เรื่อยๆ
แล้วก็คือเขามาร้องเรียนทางทางเรา

แต่ก็เงียบว่ารับประสานงานไปจากทางหน่วยรัฐบาลก็ก็คงเงียบ
เพราะว่าติดต่อไป เจ็ดแปด เดือนละตามด้วยก็ยังเงียบอยู่
เขาบอกเขาแจ้งไปตั้ง เจ็ดแปด เดือนแล้ว
ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
ช่วยเหลือก็คือการจัดการกับสุนัขกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็รอให้มันเกิดก่อนเนี่ยวัวหายล้อมข้อของแท้เลยนะ

ซึ่งหนึ่งในคนที่เคยถูกกัดก็คือคุณป้าท่านนี้นะคะคุณนิตยาอ่ำเล็กมีอาชีพค้าขายเล่าให้ฟังบอกเคยถูกสุนัขจรจัดกลุ่มนี้ไล่กัดมาแล้วไปล้างแผลที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อีกเป็นอีกหนึ่งคนค่ะคุณนิตยาเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือโดยด่วนเพราะทุกวันนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืน
ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วไม่กล้าเดินในซอยแล้ว
เพราะกลัวสุนัขกลุ่มนี้จะไล่กัดซ้ำอีกค่ะ

เห็นกลุ่มสุนัขกลุ่มนี้นะเขานอนอยู่ใต้รถอยู่ในซอยนั่นแหละ
แต่กลางวันเขาไม่ค่อยมีฤทธิมีเดทเท่าไหร่